ทุกท่านที่มอบให้กับครอบครัว ครอบครัวขอกราบขอบพระคุณและขอน้อมรับไว้ทั้งหมดของทุกท่าน
และนำกองบุญ ทุนทรัพย์ที่ทุกท่านได้มอบให้กับครอบครัวในวันนี้
ซึ่งได้นำจัดรวมเพื่อที่จะมอบให้กับวัดธรรมธีรารามแห่งนี้
เพื่อนำไปจัดสร้างเพื่อร่วมสมทบสร้างศาลาบำเพ็ญกุศลแห่งนี้ให้แล้วเสร็จสมบูรณ์